อรุณสวัสดิ์เช่นกันนะคะวันนี้เช่นเคยค่ะ
มาติดตามข่าวบันเทิงกันกับเชอรี่นะคะ
อย่ารอช้าเลยดีกว่ามีข่าวที่ต้องอัปเดตกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แรกแน่นอนว่าพื้นที่ให้คนนี้เลยละกัน
พี่ปอทฤษฎีนะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมาก
สำหรับครอบครัวสหวงยิ้มกว้างได้แล้วเกิดอะไรขึ้นกัน

เป็นข่าวที่ดีที่สุดในรอบเดือนนะคะนับตั้งแต่ปทฤษฎี
ถูกส่งตัวมารักษาอยู่ที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจค่ะ
อาคารสมเด็จพระเทพรัฐโรงพยาบาลรามาธิบดี
ซึ่งถึงวันนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบเก้า วันแล้วโอ้เกือบเดือนแล้วนะคุณ

ก็มีข่าวดีให้ครอบครัวสาวงและประชาชนที่เฝ้าติดตามข่าว
ใจชื้นขึ้นมากเลยทีเดียวเมื่ออาการของคุณปอเนี่ยค่อยดีขึ้น
สามารถหายใจได้เองแล้วก็หายใจได้แรงขึ้น
แพทย์ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจออกค่ะ
เอาออกไปเมื่อวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมถือว่าโชคดีรับวันพ่อมาก
เป็นข่าวดีด้วยนะฮะแล้วก็หลังจากเอ็กซ์เรย์เนี่ย
ไม่พบอาการผิดปกติเพิ่มเติมค่ะแล้วก็สามารถพูดคุยตอบโต้
กับภรรยาด้วยน้ำเสียงเบาได้เขาบอกมาว่า
คุณปอเนี่ยกระซิบข้างหูคุณโบคุณโบถามว่าหิวน้ำไหม
คุณปอก็ตอบไปว่าอยากดื่มน้ำอัดลมบางอย่างนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นก็บริษัทก็ส่งมาถึงที่
เลยจ้ะมาไวมาก เป็นการตลาดอย่างหนึ่งได้เลยทีเดียวโดย
ซึ่งคุณอาน้ำอ้อยได้เป็นตัวแทนครอบครัวอัปเดตอาการโดยรวมที่ดีขึ้น
ให้สื่อมวลชนได้ทราบแล้วก็พูดไปน้ำตาคลอไปด้วยความดีใจนั่นเองค่ะ
เช่นเดียวกันกับเมื่อวานนี้นะคะที่สัญญาณก็ยังดีอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้รับคำยืนยันจากอาน้ำ
อ้อยผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นตัวแทนครอบครัวสหวงศ์ออกมาเปิดเผยในช่วงเย็นค่ะ
ระบุว่าหลังจากการพูดคุยกับโบแวนด้าภรรยา
อาการโดยรวมของปอยังทรงตัวไม่มีอะไรน่ากังวล
แต่ทางนี้แพทย์ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนการตอบสนองและพยายามสื่อสารกับภรรยาก็คงดีเหมือนเดิมค่ะ
โดยปอพูดว่าปวดแล้วก็เมื่อยด้วยเสียงแผ่วเบา

ปอยังไม่ทราบเรื่องการผ่าตัดเท้าซ้าย
ซึ่งจะบอกเมื่อไหร่ต้องรอการประเมินสถานการณ์จากทีมแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการใช้จิตแพทย์ช่วยเยียวยาเป็นเรื่องปกติของการรักษา
ซึ่งตนไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
เมื่อเย็นนี้ก็สอบถามมายังแพทย์ทั้ง
ก็บอกว่าอาการยังปกติยังทรงอยู่ไม่มีอะไรที่จะต้องออกมาบอก
ก็คิดว่าในส่วนของอาการที่เป็นอยู่ขนาดนี้

แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนเดิม
กระซิบปกติฮะเสียงยังไม่ค่อยได้ยินชัดเท่านั้นเองนะฮะ
ก็คงเป็นก็พูดถึงเรื่องชวนคุย
ชวนคุยปอก็พยายามจะตอบจะพูดเหมือนเดิม
ก็จะสอบถามมาว่าเป็นไงปอก็จะต้องบอกว่าเมื่อย
เมื่อยตัวปวดปวดตามจุดต่างแต่ก็โอเคไม่ได้บ่นอะไร
เป็นเสียงปกติค่ะแต่ว่าเสียงมันกระซิบมากกระซิบเบา
ต้องเอาหูไปแนบที่ปาก